คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาดูที่เรื่องของเศรษฐกิจของประเทศพม่ากันบ้าง

หลังจากการเข้ามาบริหารงานของรัฐบาลพลเรือนของพม่า
ก็มีการผ่อนคลายกฎต่างมากมาย
เพื่อให้การลงทุนนั้นมีความเป็นเสรีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ

บรรยากาศเรื่องของเศรษฐกิจของพม่านั้นเป็นอย่างไร
วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณคเนธบุรณสิน

หลังจากที่รัฐบาลพลเรือนของพม่าเข้ามาบริหารประเทศตอนนี้
ภาพรวมการลงทุนของพม่าเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วก็ทิศทางนั้นมีโอกาสเติบโตขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนครับ

ที่ผ่านมาเศรษฐกิจของพม่าเนี่ยเป็นเศรษฐกิจในช่วงขาขึ้น
นะครับตั้งแต่ก่อนที่รัฐบาลใหม่จะเข้ามาบริหารงานนะครับ
นะครับในช่วงช่วงสองสามเดือนแรกของรัฐบาลใหม่ที่เข้ามา
เขาก็มีการมาทบทวน policy ต่าง
แต่นโยบายนี้ก็จะสอดคล้องกับนโยบายเดิม
นะครับ คือพยายามที่จะพัฒนาประเทศให้ให้เจริญขึ้นมากว่า ในอดีต

ประเด็นต่างในอดีตนะครับเขาทราบดีว่า
หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศเขานะครับ ปิดประเทศ
ไม่ได้ค้าขายกับต่างชาติมานานพอสมควร
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นอุปสรรคต่าง
ทางรัฐบาล เองเนี่ยก็มีนโยบายที่ชัดเจนที่จะผลักดัน
ให้มีการลงทุนเพิ่มเติมในหลายอย่าง
แล้วก็เรื่องของกฎระเบียบอะไรต่างๆที่เป็นหลัก ครับ
ทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่สามารถลงทุนได้อย่างสะดวกเนี่ย
กฎกติกาต่างได้มีการปรับปรุงกันอยู่อย่างต่อเนื่องครับ
ครับรัฐบาลใหม่ของพม่าเขามีการโฟกัส
ไปที่การกระตุ้นอุตสาหกรรมกลุ่มไหนเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ประเด็นหลักนะครับที่รัฐบาลใหม่นะครับให้ความสนใจ
สิ่งแวดล้อมอะไรต่างที่ทำให้ สิ่งแวดล้อมของเขา ดีนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของอุตสาหกรรมอะไรต่างเนี่ย
เขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของเทคโนโลยี
เรื่องอะไรต่างที่ทำให้ โดยภาพรวมของเขาเนี่ย
มันได้เทคโนโลยีที่ดีนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะใช้ประโยชน์จากเอ่อ
ส่งออกสินค้าไปประเทศยุโรปนะครับ
ลักษณะคล้ายกับประเทศไทยเมื่อหลายปีก่อนนะครับ
ทำให้เราสามารถมี ยอดโคต้าที่ส่งเข้า
ประเทศในในแถบตะวันโทษนะครับในในแถบยุโรปได้อย่างดีนะครับ
แล้วก็ธุรกิจที่ที่ต่อเนื่องทำให้ผู้คนของเขา
มีมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
ถ้าพูดในแง่ของนักลงทุนจากประเทศไทย
อุตสาหกรรมไหนเป็นโอกาสของนักลงทุนไทย

แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังในการเข้าไปลงทุนพม่า

คำถามที่คุณทัศนัยเรียนถามนี่เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ

ในมุมมองของของชาวพม่าเองเนี่ย
สินค้าจากประเทศไทยถือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูง

นะครับไม่ว่าสินค้า อะไรก็ตามนะครับ
ถ้าเกิดเขาสามารถเลือกได้ว่าเป็นสินค้าจากประเทศไทยเนี่ย
เขาจะ เลือกสินค้าอันนั้นเป็นอันดับแรกนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้านะครับ
ที่เป็นแบตเตอรี่หรือว่า ยางรถยนต์ต่าง
อะไรที่เป็นสินค้าที่ มี มีฉลากโลโก้

แล้วก็มีแบรนด์เนมเป็นของไทยเนี่ย
จะเป็นสินค้าที่เขาได้รับเอ่อ
เป็นสินค้าที่เขาให้ความนิยมเป็นอันดับแรกแรกนะครับ
เพราะฉะนั้นกลับมาถึงประเด็นว่า
ไทยเองเนี่ยมีโอกาสจะขยายธุรกิจอะไรกับเขาได้บ้างนะครับ
ผมเรียนว่าในในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
การค้าการขายระหว่างไทยกับพม่าเนี่ย

โดยเฉพาะตามตะเข็บชายแดนนะครับ
ตะเข็บชายแดนระหว่างไทยกับพม่าเนี่ย
ระยะทางรวมกันเนี่ยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นแถวเมียวดีหรือลงไปถึงแถวสวาย

สินค้าต่างที่เข้ามาที่ได้รับความนิยมนะครับ
ก็คือเรื่องของสินค้าทางด้านของอุปโภคบริโภคนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นอย่างปินโตหัวม้าลายเนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็น สินค้าคุณภาพซึ่งเป็นที่นิยมจากชาวพม่ามานานหลายสิบปีนะครับอ๋อครับ
ทุกอย่างที่มาจากของไทยเนี่ยเป็นสินค้าที่เขาให้ความนิยมอันดับหนึ่งนะครับ
ครับ ได้ครับ วันนี้ขอบคุณข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากคุณคเนศมากๆเลยนะครับ
หน้าคงได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นข้อมูลจากทางด้านของคุณคเนธบุรณสินนะครับ